ดูอีกสักเหตุการณ์หนึ่งนะฮะที่ปฐุมธานีนะครับเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจอยู่เหมือนกัน

จะกินเหล้าอะไรก็แล้วแต่จะเมายาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มีผู้ชายสองคนเขาเป็นเพื่อนกันเขากินยาดองจนเมานะครับ
ทีนี้คนหนึ่งก็เล่นแผลงนะกินอยู่แถวแถวแม่น้ำลำคลองอะถีบเพื่อนตกน้ำ

ลงไปช่วย ตัวเองเนี่ยตายฮะส่วนเพื่อนเนี่ยตะเกียกตะกายขึ้นมาบนฝั่งจนได้นะครับ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดนี่ฮะตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ภาพเนี่ยชัดเจน ตรงนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของวัดบางเตยนอก
จะเห็นว่าคนนึงเนี่ยนะ โดนถีบตกลงไปแล้วแล้วอีกคนนึงก็กระโดดลงไปช่วยนะครับ
วัดบางเตยนอกอยู่ที่ตำบลบางเตยอำเภอสามโคกปทุมธานีนะครับ
แล้วก็มีการลักษณะตะเกียกตะกายจะช่วยเหลือกันอีกคนนึงก็ที่ถูกถีบก็ขึ้นมาก่อนได้นะฮะ
ผู้ชายสองคนนะครับคนแรกเหมือนกับโดนถีบตกลงไปนะ
แต่ยังสามารถไหว้ประคองตัวเองในน้ำได้ค่ะอีกคนนึงกระโดดตามลงไปนะครับ
ไม่รู้จะตามไปช่วยเพื่อนหรือว่าจะลงไปด้วยอะไรยังไงเนี่ย
แต่จมน้ำหายไปนะครับ คนที่ขึ้นมาได้ก็แจ้งเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเนี่ยฮะใช้ชุดประดาน้ำลงมางมหานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้นะครับที่โป๊ะที่หน้าวัดบางเตยนอกนะ
ที่ท่านเห็นนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับสภ.สามโคกกับชุดประดาน้ำของ
มูลนิธิร่วมกระตันยูปทุมธานีมาค้นหา ใช้เวลาอยู่สิบห้านาทีครับ ค่ะ
ก็ไปเจอศพนะครับศพเนี่ยห่างจากโป๊ะไปประมาณห้าเมตร
ทราบชื่อภายหลังนะครับ ชื่อนายวัชระนามสกุลจันปัญญาอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นชาวปฐุมธานีนี่แหละ นี่ครับ นายไพโรธผลทองอายุสามสิบห้านะครับ
เขาเห็นเหตุการณ์เขาหาปลาอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุนะครับ
บอกว่าเห็นนายวัชระผู้ตายเนี่ยนั่งกินเหล้าอยู่กับเพื่อนอยู่กันสองคนนะครับ
จากนั้นก็เห็นนายวัชระเป็นฝ่ายผลักเพื่อนตกลงไปในน้ำ
แล้วตัวเองก็กระโดดตามลงไปนะครับ ตอนนั้นเนี่ยก็คิดว่าเออคงจะเล่นน้ำกันมั้ง
ผลักเพื่อนลงไปแล้วตัวเองก็กระโดดไปเล่นน้ำตามเดี๋ยวคงจะขึ้นมาเอง
คือนายไพโรธที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาหาปลาอยู่แถวนั้น
เขาบอกว่าพอเขาเห็นลงไปทั้งคู่เขาไม่ได้สนใจแล้วนะครับ
จนกระทั่งเพื่อนของนายวัชระเนี่ยมาเรียก บอกให้ไปช่วยค้นหาหน่อย
เพราะว่านายวัชระเนี่ยที่กระโดดลงไปในน้ำเนี่ยคือลงไปแล้วไม่ขึ้นมาเลย นะครับ ค่ะ
ก็ใช้สมอเรือเนี่ยลากผ่านแถวนั้นนะครับแต่เนื่องจากผู้ตายเนี่ยไม่ได้ใส่เสื้อ
ก็เลยหาไม่เจอลักษณะสมองเหมือนกับไม่กงไม่เกี่ยวอะไรแล้วก็ไม่เห็นอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
คลองมันสีแบบขุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยตามหา
เขานั่งกินเหล้าอยู่สองคนครับแล้วก็ ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นคนผลักเพื่อนลงไปครับ
แล้วก็คนที่เสียชีวิตเขาก็โดดตามลงไปผมก็นึกว่าเขาขึ้นกันไปก่อนแล้ว
เพราะว่าช่วงนั้นผมละสายตาพอเห็นกระโดดปุ๊บผมก็ละสายตามาดูเบ็ดกัน
สักแป๊บนึงเขาตะโกนเรียกบอกว่าเพื่อนไม่ขึ้นครับว่าเพื่อนเขาหายไป ให้มาช่วยด้วย
ผมก็เลยลองเอาสมอเรือผ่านกันแล้วก็ไม่ติดครับเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่เสื้อ

กำนันเขาอยู่เลยครับกำนันเขาเป็นคนแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ครับ
ขณะที่เพื่อนของผู้ตายนะครับที่อยู่ด้วยกันนะครับ
ชื่อในเบียร์นามสกุลธรรมทันนะฮะอายุยี่สิบสามเขาเป็นคนกำแพงเพชรนะครับ
คนนี้เขาบอกเขาถูกผลักตกน้ำนะ บางข่าวก็บอกถีบเลย

เขาบอกว่าพอเขาถูกผู้ตายผลักตกน้ำเนี่ยเขาก็ไหว้กลับมาขึ้นฝั่ง นะ
แล้วก็สวมใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยนะครับตอนนั้นก็เมากันอยู่นะครับ
คือนี่ฮะในเบียร์นะฮะบอกว่า ตอนเกิดเหตุเนี่ย
หลังจากเลิกงานเขากับนายวัชระไปซื้อยาดองมานั่งดื่มกันที่โป๊ะ
ท่าน้ำหน้าวัด ดื่มหมดไปสองขวดผู้ตายเนี่ยแกล้ง
แกล้งตกลงคือเขาบอกว่าตกลงถีบนะ คือถีบตกลงไปในน้ำ
แล้วผู้ตายเนี่ยกระโดดตามเขาลงไป แต่เขาเนี่ยไหว้ขึ้นมาก่อน
พอไหว้ขึ้นมาเอ้าไม่เห็นเพื่อนที่ถีบเขาตกน้ำนะครับ
ก็เลยต้องรีบเรียกคนแถวนั้นให้มาช่วย

ก็เพื่อนผมอะมันถีบผมไปลงน้ำ แล้วมันก็โดดตามผมผมก็ไม่รู้

ผมก็เลยมันก็เลยโดดตามไปด้วยผมก็ช่วยมันไม่ได้

ผมทำอะไรไม่ได้ครับช่วยอะไรไม่ได้เลย

นั่งกินตั้งแต่ บ่ายสี่โมง

สองคนเล็กครับ อืม

เจ้าหน้าที่เขาก็มาช่วยตามหานะฮะจนเอาศพขึ้นมาได้นะครับ
ผมตายแทนก็ได้ มึงกลับมามึงกลับมาอยู่กับกูได้ไหม
ไปเลยพี่อะไปล้างมือ เดี๋ยวเดี๋ยวดีป่ะ ดูขอกอดกระดูกครั้งได้ไหม ไม่อยู่กูแล้วเหรอ ไม่โดนอะไรมาวะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ลงพื้นที่ไปที่โป๊ะ

อยู่ที่หน้าวัดนะฮะ

เบื้องต้นตำรวจได้ส่งศพผู้ตายไปชนะสูตรหาสาเหตุอย่างละเอียดตามขั้นตอนนะฮะ
เดี๋ยวก็จะสอบปากคำเพื่อนผู้ตายด้วยนะครับ
ก็มีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุนะฮะ
คดีนี้อยู่ท้องที่สพสามโคก
พรุ่งนี้ก็นัดสอบปากคำกันเพิ่มเติม